คุณผู้ชมคะใส่หน้ากากอนามัยนาน
ระวังภาวะเลือดเป็นกรดและอาจตายได้

อันนี้คุณเอพระสินดารานุ่มเขาโพสต์ผ่านไอจีส่วนตัวค่ะ
พอบอกแบบนี้ปั๊บเนี่ยทางอาจารย์เจตอาจารย์เจษดาเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้จริงทั้งหมดก็ได้นะ
นี่คือข้อความที่คุณเอเขาโพสต์ไว้

ก็ใส่หน้ากากนานระวังอาการภาวะเลือดเป็นกรดนะคะ
เนื่องจากรับคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาปะปน

อาการที่จะเกิดขึ้นก็คือจะเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว
ปวดหัวจะคลั่นเนื้อขั้นตัวเหมือนจะเป็นไข้

ให้ใส่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงพักครึ่งชั่วโมง

ให้ใส่สองชั่วโมงพักครึ่งชั่วโมง

ใส่สี่ชั่วโมงพักครึ่งชั่วโมง

แต่ทีนี้อาจารย์เจษดาให้ข้อมูลยังไงฮะ
อยากรู้ไหมดิฉันก็เลยเข้าไปในเพจ
มันเป็นอย่างนี้นี่เองบายอาจารย์เจตค่ะ

การใส่หน้ากากอนามัยนานเนี่ย
ไม่น่าจะทำให้เกิดภาวะเลือดเป็นกรดครับ
เรื่องนี้มีทั้งส่วนจริงและส่วนไม่จริงปนกันครับ

การใส่หน้ากากอนามัยเป็นเวลานาน
อาจจะก่อให้เกิดปัญหาต่อสุขภาพได้
แต่ไม่น่าจะใช่เรื่องภาวะเลือดเป็นกรด
เพราะว่าเลือดเป็นกรดเนี่ยนะคะ
คือความผิดปกติของเลือดในร่างกาย

ซึ่งถ้าภาวะกรดนี้เกิดจากระบบหายใจ
ก็เกิดได้หลายสาเหตุเลยค่ะคุณผู้ชม
เช่นโรคทางเดินหายใจอุดกั้นเรื้อรัง
การบาดเจ็บบริเวณหน้าอกภาวะโรคอ้วน
ทำให้หายใจลำบากใช้ยาที่มีฤทธิ์กดประสาทยังไม่เหมาะสม

ปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาทโครงสร้างหน้าอกผิดรูปร่าง
แบบนี้ซึ่งอาจารย์บอกว่า
โดยรวมแล้วภาวะเลือดเป็นกรด
ไม่ได้เกิดผลเสียจากการขจัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ออกจากร่างกายแต่อาจจะเกิดการขาดออกซิเจนมากกว่า
ไม่ควรใช้ต่อเนื่องเกินหนึ่งชั่วโมงจริง
ไม่อย่างนั้นจะเกิดอาการขาดออกซิเจน
ส่วนหน้ากากอนามัยแบบธรรมดาสามารถใส่ต่อเนื่องได้หลายชั่วโมง
แต่ต้องรักษาความสะอาดและใช้ให้เหมาะสมนะคะ
ครับ อืมอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลชี้แจงทางวิทยาศาสตร์ที่อาจารย์เจตบอกมานะคะ ครับ